แบดมินตันชิงแชมป์โลกครับ ที่เดนมาร์กรอบชิงชายเดี่ยว
น้องวิวครับกุลวุฒิวิทิตศาลมืออันดับสามของโลก
มืออันดับสามของรายการรองแชมป์เก่าเจอกับทางโคไดนาราโอกะ
มืออันดับสี่ของโลกและมือวางอันดับสี่จากญี่ปุ่น
กุลวุฒิระเบิดฟอร์มนะครับสมราคาเจ้าพ่อสามเกมครับ
แพ้ไปก่อน สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด และกลับมาชนะในสองเกมหลัง

คว้าแชมป์โลกไปครองอย่างยิ่งใหญ่ครับ
เป็นนักแบตชายคนแรกที่คว้าแชมป์ในรายการนี้ครับ

ปี สองพันสิบสาม ตอนนั้นก็เป็นข่าวใหญ่กันเลย
จากนั้นครับมาเป็นคู่ผสมปี สองพันยี่สิบ
บาสเดชาพลกับปอป้อซับซีรีนะครับ

ชายเดี่ยวคนล่าสุดของประเภทชายในปี สองพันยี่
ที่เชียงใหม่จะเป็นเจ้าภาพ เจ็ดถึงสิบ กันยายน
รายการนี้ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดให้ได้ดูกันนะครับ

ผู้สาประตูชัดชัยบุตรพรมจาก บี จี ปฐุม
แล้วก็ปฏิวัติคำใหม่ของแบงคอกนะครับยังอยู่ในโผล่
แล้วมีจิตวัฒน์วังทพันธ์นะครับประตูของขอนแก่นที่ฟอร์มดีในขณะนี้
แล้วก็สุปโชคสารชาติชนะทิพย์สงกระสินสารัชอยู่เย็น
ธีรสินแดงดาธีรทรบุญมาทันชุดใหญ่นะครับ
นักกีฬาจะรายงานตัวที่โนวาเทลรังสิต
นาฬิกาสามสิบนาทีคู่แรกอีรักเจออินเดียสองทุ่มครึ่งนะครับ

ส่วนไทยลีกเมื่อวานมีสองคู่นะครับประจวบเจอกับนครปฐมนะครับ

ทางนครปฐมยิงสองลูกครับจังหวะผิดพลาดของกองหลังตรงนี้ครับ
ปล่อยบอลตกแล้วจังหวะผ่านเข้าไปเนี่ยก็เป็นชอนสเปตก้า
จะสกัดนะครับผิดเหลี่ยมเข้าตัวตัวเอง
นาที สามสิบเก้า แล้วก็ที สี่สิบแปด เป็นกาฟาโดโรซิมี่ครับ
ยิงให้ เสือป่าราชาทีมเยือนนำ สองหนึ่ง

ก่อนจะกลับมาแข่งกันต่อและทำท่าว่านครปฐมจะชนะ
แต่ ได้อภิชาติเดนมาร์ครับของประจวบตีเสมอ สองสอง นะครับ
ผลอีกคู่หนึ่งขอนแก่นยูเนเต็ดเสมอกับราชบุรี
สกอร์เดียวกัน สองสอง ครับโปรแกรมวันนี้มีอีกสองคู่
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีอุทัยธานีเจอบีจีปฐุมสองทุ่ม
เมืองทองเจอการท่าเรือนะครับวอเล็กบอลมีการประกาศ
ชื่อนักกีฬาหญิงชุดชิงแชมป์เอเชียที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
สามสิบ สิงหาคมถึง หก กันยายนออกมา สิบสี่ รายชื่อตัวรับอิสระนะครับ
เปียนุษแป้นน้อยกับสุพัตราไพโรธเซตเตอร์พรพันธ์เกิดปราด
กับสิริมามานกิจบอลเร็วครับทัดดาวนึกแจ้งจรัสพรบรรดาศักดิ์
วิมลรัตน์ธนพันธ์และหัตถยาบำรุงสุขหัวเสานะครับชัชชุออน
โมกศรีอัชราพรคงยศวิภาวีศรีทองและศศิภาพรจันทวิสูตร
บีหลังมีธนชชาสุขสดและพิมพิชยากกรำนะครับโปรแกรม
รอบแรกของไทยอยู่ในกลุ่ม เอ สามสิบ สิงหาคม
โมงเย็นนะครับเจอกับออสเตรเลียแล้วก็หนึ่งกันยายน
เวลาเดียวกันนะครับไทยเจอกับมองโกเลียครับ